คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ
ในร้านสะดวกซื้อย่านคลองหลวงปฐุมธานี

เป็นพนักงานชายนะคะเขาแต่งตัวปลอมตัวเป็นลูกค้า
เพื่อที่จะจับขโมยในร้านค่ะ
มีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นานมากนะคะ
พร้อมกับมีพนักงานหญิงคอยถ่ายคลิปเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
ก่อนถ่ายวีดีโออยู่เอาดิเรียกตำรวจเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเออ ที่กล้องไม่เป็นไร อ้าวคุณผู้ชมเห็นไหมผู้ชายที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวเนี่ยแหละค่ะ
คือขโมยกำลังเข้ามาขโมยของในร้านสะดวกซื้อเลยนะคะ
พอพนักงานหญิงเขารู้สึกว่ามันผิดสังเกต

ก็เลยตะโกนบอกพนักงานชายชื่อว่าต้อม

ต้อมเนี่ยแต่งตัวเป็นลูกค้า
ปกติเนี่ยล็อกประตูแล้วก็จับหัวขโมยเลยนะ
แล้วก็จะตะโกนบอกให้ลูกค้าในร้านช่วยกันจับด้วย
ก็มีการตะโกนกันอยู่เนี่ยค่ะ
จนเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่ครู่นึงคุณเห็นไหมตามคลิปนะ
ก่อนที่คนร้ายจะสะบัดแล้วก็หลบหนีไปได้
ทีเด็ดของเรื่องนี้คุณดูคลิปนี้ดีชัดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยนะพนักงานในร้านนะคะ
คิดว่าคนร้ายก็คือคนเสื้อแจ็คเก็ตเขียวคนเดียว
แต่คุณดูในกล้องวงจรปิดดีนะดูอย่างละเอียดนะ
คุณเห็นไหมชายเสื้อดำคนนี้ก็มีพิรุษ
เลยพบว่าคนร้ายนะคะมากันถึงสองคน
นี่คือชายชุดดำคนนี้ในคลิปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นว่า
ตอนที่เขาตะโกนบอกว่าให้ช่วยกันจับขโมยจับคนร้ายหน่อย
ชายชุดดำคนนี้เขาจะยืนเก้กังเขาเหมือนไม่รู้จะทำยังไงดี
แล้วคุณดูคุณดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งชัดเนี่ยค่ะ
ลูกค้าในร้านบางคนเขาช่วยกันส่วนนี้คือพนักงานนะ
คนที่ล็อกคออยู่เนี่ย ไอ้คนที่มาด้วยเห็นแล้วอยู่ด้านหลัง
เห็นไหมเห็นเสื้อสีดำแว๊บเนี่ยคนนี้ยืนเหมือนจะช่วยหรือไม่ช่วย
แล้วก็เดินออกไปเนี่ยค่ะหลบหนีออกไปแบบนี้
หลังจากที่ชายคนร้ายที่เป็นใส่เสื้อแจ็คเก็ตเขียวจะเดินตามออกไป
วิ่งหนีตามออกไปครับนั่นแหละทางร้านเขาเชื่อกันเลยว่า
แก๊งนี้ไม่ได้มีแค่สองคนในภาพนี้แน่นอน
น่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกเยอะเพราะว่ามีแก๊งวัยรุ่นนะคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์วนมาดูลาดเหล่าที่ร้านหลายรอบแล้ว
มีการมาดูลาดเหลากันก่อนด้วยแล้วก็มีคนจำชายเสื้อดำได้
เขาบอกว่าชายเสื้อดำคนในภาพเนี่ยเคยไปขโมยของที่ตลาดนัดคลองถม
ในตลาดไทยมาแล้วด้วยเพราะเคยถูกจับได้มาก่อน
แต่คนร้ายโทรเรียกพวกมาช่วยจนในที่สุดหลบหนีไปได้
หลังจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมมีการแชร์กันไปเยอะมากเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาอัปเดตแล้วนะคะ
ตอนนี้ทางตำรวจสพคลองหลวงสามารถตามจับคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วนะคะ
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจจ้า
ชื่นชมคุณตำรวจนะครับแล้วก็ ชาวบ้านแถวนั้นก็ได้สบายใจ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชื่นชมพนักงานด้วยนะกล้ามากเลยอะไป ล็อกคอคนร้ายแบบนี้อืม